ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าคดีผู้กำกับโจ้หน่อย
คุณผู้ชมเราสื่อมวลชนช่วยกันประคองนะคะ
อย่าให้คดีนี้เงียบหายไป
ต้องทำให้มันไปอยู่ในคันลองคลองธรรมที่ควรจะเป็นตามกฎหมายนะคะ

มันมีข้อมูลออกมาน่าสนใจมาก
เพราะมีข้อมูลออกมาว่า
ผู้กำกับโจ้เป็นโรคไบโพล่า
เคยเข้ารับการรักษาต้องทานยา
ทีนี้หลายคนน่าจะทราบดีว่า
คือถ้าเกิดว่าใครติดตามเรื่องของข้อกฎหมายต่างเนี่ย
ประเด็นนี้ มันเอามา หักลบในชั้นศาลได้นะ
ได้ไหม ได้นะคะ อืม

ทีนี้เราก็มีโอกาสไปคุยกับคุณโชคชัยอ่างแก้ว
เป็นทนายความส่วนตัวของภูมิกับโจ้นะคะ
เราถามว่าทนายท่านรู้หรือยังว่าภูมิกับโจ้
เคยมีประวัติเข้ารับการรักษาโรคไบโพล่า
คุณโชคชัย คุณโชคชัยบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดเรื่องที่เกิดขึ้น
ต้องรอสอบถามจากผู้กำกับโจ้อีกครั้งหนึ่ง
แต่ถ้าป่วยจริงมีการกินยารักษาจริง

หมายความว่าการตัดสินใจของผู้กำกับโจ้
ณเวลานั้นวันเกิดเหตุ
อาจจะอยู่ในความบกพร่องของร่างกาย
จากโรคไบโพล่าหรือโรคที่เป็น
ทีนี้ข้อมูลทางด้านกฎหมาย
แล้วจะเอาข้ออ้างนี้ไปสู้ได้ไหม
สู้ในคดีหักลบได้ไหมในชั้นศาล

บอกว่าหากเป็นโรคไบโพล่า
แม้อาการจะหายแล้วปกติแต่ยังคงต้องทานยา
และถ้าผู้ป่วยก่อคดี จะต้องดูว่าช่วงที่ก่อเหตุนั้นอยู่ในภาวะหรือระยะใดของโรค ถ้าการกระทำในช่วงที่โรคกำเริบ
ก็อาจจะนำมาประกอบคดีได้นี่ไงนะคะแต่ถ้าเป็นช่วงที่โรคสงบ
ผู้ป่วยก็จะมีความคิดมีเหตุผลไม่ต่างจากคนปกติทั่วไป
สิ่งเหล่านี้ทางการแพทย์มีวิธีในการประเมิน
นี่นะคะคลิปนี้เป็นพฤติการของผู้กำกับโจ้
ก็ต้องไปประเมินว่าเนี่ยณวันที่ก่อเหตุเนี่ย
เอาถุงดำไปคลุมหัวนายมาวินหกชั้นจนกระทั่งเขาขาดอาจารย์
อากาศหายใจเสียชีวิตเนี่ย พฤติกรรมตอนนี้ภูมิกับโจ้
โรคกำเริบไหมโรคไบโพล่ากำเริบไหมแพทย์หญิงอภิสมัยย้ำด้วยนะคะ
ว่าการก่อเหตุหรือการกระทำรุนแรงอะไรลงไปแล้วจะอ้างว่า
เกิดจากอาการไบโพล่าหรือโรคกำเริบเนี่ยไม่ได้ หากกระทำผิดต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ครับ แต่ว่ามันก็เป็นข้ออ้างในการที่จะเอาไปสู้ได้ในชั้นศาลนะคะ อืม
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพเป็นรองผู้บังคับการปราบปรามนะคะแล้วก็เป็นคณะทำงานพนักงานสอบสวน
ก็เปิดเผยเรื่องนี้บอกว่า อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนติดตามอยู่สรุปแล้ว
วันนั้นมาวินเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่
แอมเฟตามีนอย่างที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ที่พิษณุโลก
ที่นครสวรรค์เนี่ยเขามีการลงไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ปรากฏว่าผลการชนะสูตรพลิกศพฉบับเต็มรายละเอียดออกมาแล้วนะคะ

เบื้องต้นแพทย์ลงความเห็นการเสียชีวิตของนายมาวินชี้ชัดว่า
เกิดจากการขาดอากาศหายใจ
ส่วนสารพิษสารเสพติดแมทเอ็มเฟตามีน
ที่บอกว่าก่อนหน้านี้ไปเจอในเลือดเนี่ยมีไหมมี
แต่เจือจางมากมากถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าแพทย์ตรวจเลือดเนี่ยแพทย์จะรู้เลยว่ามันมีแบบเจือจาง
แปลว่าอะไรแปลว่ามาวินอาจจะเสพจริง
ก่อนหน้านี้เสพก่อนเกินสามวันแล้ว
แต่เอาล่ะสรุปเลยว่าสาเหตุการเสียชีวิตของมาวิน
คือชี้ชัดว่าขาดอากาศหายใจนะคะ นี่จะทำให้ภูมิกับโจ้นี่ดิ้นยากเลยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าคดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ
ก็มีการสอบปากคำไปแล้วหลายปากด้วยกันนะคะ
แล้วก็จะมีการโอนคดีทั้งหมดไปยังส่วนกลาง
ก็คือกองปราบนะคะรับเป็นหน่วยงานหลักในการทำคดี
หลังจากนี้ก็จะต้องมีการย้ายผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ย
ไปที่กองปราบจากพิศนุโลกไปที่กองปราบนะคะ
ตามต่อนะคะเรื่องนี้อย่าให้เงียบหายไปนะคะ ใช่ครับ